กันที่ข่าวแรกนะคะมาอัปเดตความสัมพันธ์ของครอบครัวพี่แพทพี่เบนซ์เรซซิ่งกันหน่อยแล้วกันนะคะเห็นว่าแว่วๆตอนนี้น้องเรซซิ่งกำลังจะสี่ขวบแล้วก็กำลังจะเข้าโรงเรียนแล้วด้วยนะคะถึงแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยหลายๆคนคงพอจะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าแยกย้ายกันแล้วแต่ทั้งคู่ยังทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ให้กับหนุ่มน้อยเรซซิ่งคนนี้อย่างเต็มที่เห็นว่าพฤหัสบดีหน้าค่ะสิบห้าสิงหาคมนะคะน้องเรซซิ่งสี่ขวบแล้วนะจ๊ะ
โรงเรียนแถวพระราม๓ก็อาจจะไม่ได้มาเต้นมาโชว์ความน่ารักในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองตอนเช้าพักใหญ่เลยส่วนคุณพ่อเบนเรสซิ่งก็ไปเรียนเหมือนกันค่ะวันก่อนก็ลงรูปนะคะนั่งเรียนในห้องเรียนนี้เลยมาพร้อมแคปชั่นเปิดเทิมวันแรกน้องเขาแหล่ดูมีความตั้งใจเนี่ยคะแซลตัวเองเป็นโครงการหลักสู
ดิตภาคพิเศษเรียนจันทร์ถึงศุกร์เลยนะก็ มีเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ทั้งแซวทั้งชื่นชมค่ะแต่มันมาสะดุดอยู่หนึ่งคอมเมนต์นะมันมีคนมาถามทำนองว่าจะเรียนไปทำไมเรียนไปเพื่อสู้คดีความหรือยังไง ค่ะ
อ่า อย่างนี้ ค่ะคุณเบ้นก็เข้าไปเม้นตอบอย่างสุภาพชนนะจ๊ะ โอ้ย
ก่อนหน้านี้คิดว่ากฎหมายและการขึ้นโรงขึ้นศาลเป็นเรื่องไกลตัว
พอเข้ามาได้สัมผัสถึงได้รู้ว่าหากเราเรียนรู้กฎหมายเอาไว้
จะได้เปรียบในทุกด้านและสามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจได้ในหลายสาขาครับ
เออก็ไม่ได้มีอารมณ์น้ำโหอะไรทั้งนั้นเลยนะจ๊
อธิบายกันไปแบบสบายใครจะเม้นด้านลบด้านอะไรก็ไม่ว่า

ต้องก็เขาไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ